ดาตาคา

วันนี้เราจะได้รู้แล้วล่ะครับว่า
ซึ่งสุดยอดนักตักทั้งแปดคนมีด้วยกันดังต่อไปนี้
ผู้กองบอลจากเทปคนในเครื่องแบบ
คุณไฟล์เรเก้บ้านสวนจากเกลียนขั้นเทพ
คุณเขี้ยวเพชรจากเทปลิเก
คุณขนมเค้กจากเทปก๊อปปี้โชว์
คุณจรจากเทปเทรนเนอร์

คุณเอมี่จาก Extreme
และคนสุดท้ายคุณวินจากเทปสาวหล่อ
พวกเขาจะต้องเจอกับกติกาสุดตื่นเต้น
นั่นก็คือทั้งแปดคนจะต้องแบ่งเป็นสองสาย
เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไปครอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกิโลทอง
สังเวียนแห่งการตักที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสน

วันนี้ใครตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย
โอ้วันนี้นี่ถือว่าพิเศษที่สุดแล้ว
พิเศษที่สุดเพราะว่ารายการของเราเนี่ย
มาถึงจุดที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะได้สุดยอดนักตักครบทั้ง แปด ท่าน และเพื่อที่จะมาตักกิโลทองในรอบซุปเปอร์โบนัส ครับ
ของเรารางวัลใหญ่ส่งท้ายปลายปีในวันนี้เนี่ย
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท

รถกระบะแตกทั้งคันยังไม่พอนะครับวันนี้

หมายความว่าคุณสามารถจะตักกิโลทองได้มากเท่าไหร่
คูณแผ่นป้ายจำนวนเงินที่คุณจับได้นะครับ ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างคุณเอากลับบ้านไปให้หมดเลย

ที่มีกำลังแขนที่แข็งแรงที่สุดแปดท่านด้วยกัน
จะมีใครกันบ้างไปพบกับพวกเขาเลยค่ะ
เรามาดูสถิติกิโลทองของทั้งแปดคนกันครับ
โดยอันดับที่หนึ่งมีน้ำหนักกิโลทองเท่ากันถึงสองคน
นั่นก็คือผู้กองบอลและคุณฝ้ายเร
ทำน้ำหนักกิโลทองได้ถึง สิบเจ็ด กิโลกรัม สองขีด
อันดับสามคุณเขี้ยวเพชรทำกิโลทองได้ถึงสิบสี่กิโลกรัม
อันดับที่สี่มีผู้ทำน้ำหนักได้ถึงสองคนด้วยกัน
คือคุณจอดและคุณขนมเค้ก
ทำน้ำหนักกิโลทองไปถึง สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด
อันดับ หก คุณกิฟต์ทำกิโลทองไป สิบสาม กิโลกรัม สาม ขีด
อันดับที่ เจ็ด คุณเอมมี่ทำกิโลทองไปได้ สิบสอง กิโลกรัม เจ็ด ขีด
และคนสุดท้ายอันดับ แปด คุณวินทำกิโลทองไปได้ สิบสอง กิโลกรัม ห้าขีด
ล่ะครับ เรามาคุยกับคนที่เรียกว่าได้กิโลทองสูงที่สุดก่อนดีกว่านะครับ
มีอยู่สองท่านด้วยกันตักไปได้ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลกรัม
ใครคะ โอ้โหมหัศจรรย์ครับผม
ผู้กองบอลเลอร์คุณฝ้ายครับ ผม เชิญค่ะ นี่ไง เอามาให้เห็นตัวเป็นๆเลย
รอบที่แล้วที่คุณมาแข่งขันที่คุณใส่สีออกประมาณส้มๆ แดงๆ หรือ สีแสด ครับผมสีแสดครับ
วันนี้ทำไมเป็นสีเงินเงิน วันนี้เอากางเกงสีเงินมาก็จะนำเงินแล้วก็เอารถกลับบ้านด้วย
ผู้กองครับวันนี้ มีการเตรียมตัวความฟิตมาตักกิโลทองของเรายังไงบ้างครับ
อ๋อนอนเยอะๆครับเพราะว่าครั้งที่แล้วก็กินแรงไปเยอะแล้วครับผม
แล้วพอรู้ว่ามีน้อง อ่ามาตักเท่าผมด้วย ผมหนักใจมาก น้องฝ้าย หนักใจ
นะครับหนักใจมากว่าน้อง เอาเงินไป

คุณฝ้ายคะด้วยศักดิ์ศรีที่เราเนี่ยเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน

รอบสุดท้ายนี่จะยังเป็นคุณกับผู้กองไหมคิดไหม

ที่ได้กิโลทองสูงที่สุดของเราก่อนหน้านี้นะครับ

มาถึงอันดับสองกันดีกว่าพี่ภูมิ อันดับสองนี่เขาก็ทำกิโลทองมาไม่แพ้กันเลยนะ ครับ

ขอเชิญคุณเขี้ยวเพชรจากเทปลิเก
วันนี้แต่งตัวมาแบบนี้ไม่กลัวจะเสียเปรียบเพื่อนๆเหรอครับ

อาจจะไม่นำโชคแต่จะนำรถกระบะกลับบ้านครับ

วันนี้คู่แข่งคุณไม่มีใครธรรมดาต้อง
คุณกังวลคนไหนเป็นพิเศษครับใช่

พกความมั่นใจมาขนาดลองวัดกันดูครับ
คุณเขี้ยวเพชรครับ ค่ะ อันดับที่สามก็มีสองท่านด้วยกันเหมือนกันครับผม
จากคุณขนมเค้กเทปก๊อปปี้โชว์และคุณจรจากเทปเทรนเนอร์

สองคนนี้ตักได้เขาเรียกว่ากิโลทองเท่ากันนะครับ

จอห์นนี่ต้องบอกว่าเป็นเทรนเนอร์ที่ร่างใหญ่กำยำ

ไม่แปลกที่จะสามารถตักกิโลทองได้เยอะขนาดนี้

นี่คือเซอร์ไพรส์ของเรา
คุณเอาหมูชมวงมาเล่นเกมได้ไง

ว่า ตีอะ โอ้โหไม่ดีเลย คุยกับจอนจอนบ้างดีกว่าจอน

Guns. It's not that big. โชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์กล้าม อีกข้างเลยข้างเลยครับ โอ้นี่มันไม่ใหญ่เหรอ แฟนเขานั่งอยู่นู่นแฟนเขานั่งอยู่นู่น โอ้แฟนเขาเหรออุ้ยนี่ตัวสูงเท่าเข่าแฟนเขาเอง

They do, basically. พูดได้ดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็นั่งเกาหัวอย

เพราะว่าทุกคนนี้คือมีความพร้อมในการที่จะไปแข่งขันในวันนี้ด้วย
บอกว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่าเทียมกันหมด

เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้บนเวทีนี้ครับ
เอ้า ขนมเค้กและโจรครับ

นี่เลยคนนี้คนต่อไป

สาวบิ๊กไบค์ของเราคุณกิฟต์ครับ

จะเปลี่ยนจากบิ๊กไบท์มาขับเป็น big truck แทนวะ
ก็ได้ได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันค่ะ feel feel

ลากมอเตอร์ไซค์ได้คือโอ้โหมัน สารพัดประโยชน์จริง ๆ เลย เออ
วันนี้ลองมองไปเรากลัวใครพิเศษบ้าง

ไม่น่ากลัวเหรอถ้าเห็นฝ้ายตอนกลางคืนน่ะกลัวไหม?

เอาละครับน้องกิฟต์ครับผมวันนี้ขอให้โชคดีครับ

ญค่ะ พี่ภูมิ ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าในรอบสุดท้ายของกิโลทองของเราเนี่ยมีผู้หญิง

ก็ตัวเตี้ยงอะ นอกจากคุณขนมเค้ก ครับผม

ยังมีคุณแอมมี่ชนะ
เรียกว่ามาถึงจุดนี้ได้
เพราะว่าแต่ละคนนี้มีความวิบากในชีวิตจิตใจ

ฝ้ายอะฝ้าย ทำไมทำไมถึงกลัวผู้กอง

ทำหนังตะหวานด้วยไม่ต้องกลัวหรอก

อันนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ทำกิโลทองได้อันดับท้ายที่สุด

หล่อ สวัสดีครับ

จำได้ด้วยว่าคุณวินวันนั้นเนี่ยพกดวงมาจริง

ก็ตอนแรกอย่างที่บอกไปว่าจะไปต่อยอดธุรกิจใช่ไหมคะ ครีม

หมดหลักหมื่นวันนี้กวาดหลักแสนดีไม่ดีเอารถหลักล้านกลับบ้านไปนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือ โฉมหน้านะครับ เราต้องอยู่ข้าง

รอบซุปเปอร์โบนัสของเราทั้ง แปด ท่านครับ

ตักทั้งสี่คนจะต้องทำการแข่งขันตักทองให้มากที่สุด

ผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดสองอันดับแรก
คุณผู้ชมนี่ก็คือชมหน้าของผู้เข้าแข่งขันนะครับ

คนแรกคือคุณขนมเค้กจากก๊อปปี้โชว์
เธอมากับความมั่นใจแบบเต็มร้อย
ซึ่งสถิติน้ำหนักกิโลทองที่เธอทำไว้ก็สูงเป็นอันดับต้นๆ
แบบนี้มีลุ้นอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ
และในโพเดียมหมายเลขสองนะคะ คุณจอห์นเทรเนอร์
คนที่สองคุณจรจากเทสเทรนเนอร์
หนุ่มหล่อล่ำบึกเขาบอกกับเรามานะครับว่า

รถกระบะนี้คุณจรจะต้องเป็นคนขับกลับบ้านไปอย่างแน่นอน
ท่านที่สามของเราครับสาวหล่อคุณเวน
คนที่สามคุณวินจากเทปสาวหล่อเขาบอกมานะครับว่า
สถิติการตักที่ทำไว้นั้นมีน้ำหนักน้อยที่สุด
แต่ว่าวันนี้เขาจะกลับมาแก้มือเอารถกลับบ้านไปให้ได้

และท่านสุดท้ายนะคะท่านที่สี่นะคะคุณฝ้าย
เรเก้บ้านสวนจากเกรียนขั้นเทพ

เรเก้บ้านสวนจากเทปเกลียนขั้นเทพ
แถมยังเป็นนักเต้นขั้นเทพอีกต่างหากนะครับ
วันนี้เขาบอกว่าจะใช้เทคนิคทั้งหมดที่มี
มาเอารถกระบะกลับบ้านให้จงได้

ผู้เข้าแข่งขันครับคุณมีเวลา

ในการตักตวงขุมทรัพย์ทองคำ

คนที่ได้ต่ำที่สุดสองท่าน

ทั้งสี่ท่านขอให้โชคดี

แต่ละคน

แต่ละคนแต่ละ ไหวไหม

งอะไร เป็นยังไงบ้าง

เชฟบะบะบะบะบะ

คุณจรเนี่ย speed ดี
แต่เทคนิคเขาเนี่ยจะแตกต่างจากฝ้าย

จอนตัก แล้ววิ่งถอยหลัง ปึ๊บ เอ

ว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันในรอบนี้ที่รวดเร็วที่สุด

ครับผม วิ่งเหมือนกับว่ารถที่บ้านจะโดนไฟแนนซ์ยึดเลย
ส่วนคุณวินแรกๆนี่ speed เร็วมาก

ดับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยผ่านการตัก

แต่ว่ามันแค่สามสิบวินาทีไงมันเร็วมาก

คุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วละครับที่ทุกคนรอคอย
กิโลทองสูงที่สุดสองท่านผ่านเข้ารอบ

อีกสองท่านกลับบ้านทันที
และนี่คือกิโลทองของทั้งสี่ท่านครับ

คนที่ทำน้ำหนักกิโลทองไปได้สูงสุดในรอบนี้

เพราะทุกคนมีความได้เปรียบเสียเปรียบไม่เหมือนกันนะครับ

ผู้เข้าแข่งขันที่ทำกิโลทองได้สูงที่สุดในรอบนี้
และเขาคนนั้นคือคุณ

ในรอบนี้นะคะคุณฝ้ายเรเก้บ้านสวนนะคะ
ทำกิโลทองไปได้ถึง สามสิบสอง กิโลกรัมแปดขีดค่ะ

ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ

เพราะว่าผมเห็นแล้วไม่มีใครวิ่งเร็วเท่าเขาจริงในรอบนี้
แล้วเขาก็เป็นผู้ที่ทำกิโลทองได้สูงสุดในอันดับแปดอันดับของเราด้วย
ใช่แล้วครับไม่ธรรมดาครับสำหรับคุณฝ้ายของเรา

ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นจริงแหละครับ
ใครที่จะได้ไปต่อจะเป็นคุณขนมเค้กจากก๊อปปี้โชว์
หรือว่าจะเป็นคุณจรเทรนเนอร์หนุ่มหรือคุณวินสาวหล่อ

ครับ คุณจอนครับ ในรอบนี้นะคะคุณจรสามารถทำกิโลทองไปได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมค่ะ
นั่นก็คือคุณไฟล์เรเก้บ้านสวนจากเกลียนขั้นเทพ

และรอบหน้าเหลือที่ว่างอีกสองที่เท่านั้น
จะเป็นใครต้องรอลุ้นให้ได้ล่ะครับ